เรื่องราวของคุณตานท่านหนึ่งนะคะอายุแปดสิบเจ็ดแล้วค่ะ
เป็นเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
คุณตาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
แต่ประเด็นก็คือเป็นเรื่องที่คนที่เห็นข่าวนี้แล้วบอกว่าเห็นใจคุณตาจริง
คือคุณตาเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าเลยตั้งแต่ตีสี่
เพราะคุณตาบอกว่าจะไปธนาคารจะไปเบิกเงินกับทางธนาคารทกศ.
แต่ทางธนาคารเนี่ยจะให้บริการแค่วันละสามร้อยคิวเท่านั้น
แต่สุดท้ายคุณตาไปไม่ถึงธนาคารมาถูกรถกระบะชนเสียชีวิตคาที่นะคะ
แต่เดี๋ยวสักครู่เดียวทางธนาคารเขาก็ออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
ทางผู้จัดการธนาคารธกสสาขาลำปลายมาตรแต่ภาพนี้ก็คือจังหวะที่กู้ภัย
ช่วยกันนำร่างของคุณตาเปล่งปลาดรำอายุแปดสิบ
เกษตรกรในจังหวัดบุรีรำถูกรถกระบะชนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันบนถนนลำปลายมาตรชำนิขาเข้าตัวอำเภอลำปลายมาศนะคะ
ก็ตกลงไปข้างถนนด้านหน้ารถพังเสียหาย
สมุดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาลำปลายมาศก็ตกอยู่ด้วยนะคะ
ท้ายรถกระบะนี่ค่ะสมุดบัญชีเล่มนี้ค่ะ
ท้ายรถกระบะค่ะก็คือรถจักรยานของคุณตานะคะ
รถจักรยานนี่ถูกชนพังเละเลยนี่ค่ะ โอ้โห
แล้วร่างของคุณตาเปล่งเนี่ยก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
สภาพคือแขนหักขาหักหลายจุดด้วยความที่คุณตาอายุเยอะแล้ว
ทีนี้ค่ะคนขับรถกระบะนายสุชาติคูนอกก็ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจ กู้ภัยก็ส่งศพของคุณตาไปตรวจพิสูจน์นะคะ
แล้วก็ให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ลูกสาวของคุณตาค่ะนางสาววิลัยพรปลาดรำอายุสามสิบเก้า
เล่าให้ฟังว่าที่บ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่กันสองคน
ลูกลูกไปทำงานต่างจังหวัดนะคะก่อนเกิดเหตุก็คือสิบห้าธันวาคม
ปั่นจักรยานไปตัวอำเภอไปเช็คยอดเงินและก็จะเบิกเงิน
เป็นเงินเยียวยาเกษตรกรของรัฐบาล วันนั้นเนี่ยธกสรับคิวให้บริการ
เพียงแค่วันละสามร้อยคิวอันนี้คือภาพของคุณตาเปล่ง
ปราดรำผู้เสียชีวิตนะคะอายุแปดสิบเจ็ด สามร้อยคิวต่อวันเท่านั้นค่ะ
วันนั้นเนี่ยที่คุณตาเปล่งไปถึงไม่ได้คิว คือไปไม่ทัน
ทีนี้ค่ะวันถัดมาก็คือสิบหกธันวาคมก็คือวันเกิดเหตุนะคะ
คุณตาเปล่งก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
คราวที่แล้วไปไม่ทันคราวนี้ไปตั้งแต่ตีสี่เลยดีกว่า
จะไปให้ได้คิวภายในสามร้อยคนเนี่ยต้องได้ต้องได้ทำธุรกรรมทางการเงิน
ก็ไปแต่เช้ามืดตีสี่ค่ะแต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุสลดซะก่อน
ไปไม่ถึงธนาคารนะคะถูกกระบะชนจนเสียชีวิต
ลูกสาวบอกว่าพ่อเคยพูดบอกว่าปีนี้จะทำนาเป็นปีสุดท้ายแล้วนะลูก
ลูกสาวก็ไม่คิดว่าจะเป็นลักษณะของการพูดที่ดูเหมือนเป็นลางนะคะ
ว่าพ่อจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
จัดสรรเลยดีไหมคะว่าบ้านนี้สามารถแบบ รับวันนี้วันนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่อยากให้ต้องไปนั่งแบบแซงคิว
เหมือนไปโรงพยาบาลเหมือนกันที่ต้องไปเอาคิวตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้แบบได้มาแจ้งทางผู้นำว่าเออ
ตอนนี้ก็คือในแนวโน้มคือบ้านหมู่บ้านเนี้ย
เงินเข้าเป็นส่วนใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แจ้งความจำนงว่า
ใครต้องการเบิกก็คืออยากให้มาลงชื่อที่บ้านผู้ใหญ่แล้วก็คือส่งว่าตำบลเราได้วันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยบอกว่าปีนี้แกจะทำนาปีสุดท้ายปีหน้าก็จะให้ จะให้ชาวบ้านเขาเช่าทำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าลูกขอมาหลายปีแล้วค่ะเนอะเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นปีสุดท้ายจริงค่ะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยแนะนำว่ามันมีทางออกอย่างอื่นไหมมีทางเลือกอย่างอื่นไหม
สำหรับคนที่เขามีความจำเป็นต้องไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ล่าสุดวันนี้นะคะนายสุชาติภูนอกอายุสี่สิบสามปี
นางดาวลอยศรีนวรัฐอายุสี่สิบหกปีสองสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
ก็คือเจ้าของรถกระบะที่ขับไปชนคุณตาค่ะครับ
ก็มาเปิดใจนะคะมาขอขมาต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุจริง
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็ขับรถกระบะมาตามทางปกติอ่า
เห็นรถจักรยานของคุณตาอยู่กลางถนนเลย ครับ
รับว่าเบรกไม่ทันก็เลยชนไปเต็มเต็มแล้วก็เสียหลัก
ตกถนนไปเลยอยากจะขออโหสิกรรมที่ทำให้คุณตาต้องเสียชีวิตค่ะ
ขอแสดงใจผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับมันเป็นอุบัติเหตุครับ
มองไม่เห็นจริงๆครับ ขอโทษลูกหลานของตาด้วยครับ

นี่นะคะครับส่วนเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
ในแก้วนาสาอายุเจ็ดสิบเก้าปีก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของทกศ.
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาก็คนแน่นจริง
โดยเฉพาะช่วงที่ต้องไปชำระเงินระหว่างเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมของทุกปี
หรือว่าไปรับเงินเยียวยาต่าง
เห็นคนเป็นลมทุกครั้งเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ทางทกศหามาตรการมาแก้ไขให้หน่อยได้ไหม
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
นะคะ ครับก็ทางธกสล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ทางผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะฮะ
นางสาวกัญญากรเพชรชนะนะครับ นี่ฮะเป็นผู้จัดการธกสสาขาลำปลายมาศ ค่ะ
นะครับก็คือสาขาของคุณตานะที่จะไปเบิกเงินจะไปรับบัตรคิวนะครับ

ว่าพอรู้ข่าวก็เสียใจนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
วันหนึ่งเนี่ยหกร้อยกว่าคนต่อวันนะฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ
ไม่ใช่แค่เบิกหรือว่าฝากหรือว่าถอนเงินแค่นั้น

กรณีก็ต้องใช้เวลานานมันต่างจากธนาคารพาณิชย์ทั่วไป
จัดการเรื่องของการรับบัตรคิว
อย่างตอนนี้ต้องให้รับบัตรคิวตามกำลังการทำงานของเจ้าหน้าที่
คือวันละสามร้อยรายนะฮะซึ่งสามร้อยรายนี้เนี่ยทางผู้จัดการธกสสาขาลำปลายมาศบอกว่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานไปถึงนู่นแล้วฮะสิบเก้านาฬิกาล่วงเลยเวลาทำงานประจำของธกสอยู่แล้วนะครับ
แต่เพื่อให้บริการให้มากขึ้นนะครับจากนี้ไปจะเพิ่มบัตรคิวในแต่ละวันให้เป็นสี่ร้อยรายต่อวัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าธกส.
ให้บริการมากกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วย พื้นที่แล้วก็ด้วยระยะเวลานะคะ
ก็ทำให้เรา ให้บริการได้เท่านี้แต่ว่าเรากำลังวางแผนว่าเราจะปรับพื้นที่
ในเรื่องของมีการเพิ่มในของเต็นท์แล้วก็เก้าอี้นะคะ
ทางท่านผู้จัดการธกสสาขาลำปลายมาศบอกว่าเดี๋ยวจะไปขยายเต็นท์เพิ่มให้ด้วย
เวลามารอกันเนี่ย จะได้ ไม่ต้อง เห็นไหมจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับแต่ก็แนะนำลูกหลานของบรรดาปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าพี่ป้าน้าอา บางทีก็ต้องนั่งกันแบบนี้ นะคะ
จะได้สะดวกมากขึ้นค่ะไม่อย่างนั้นบางท่านเนี่ยมาบางอย่างไม่จำเป็นต้องมาที่แบงค์สาขาก็ได้อย่างเงี้ย
ก็ช่วยช่วยกันกันแล้วกันครับ นะคะ